คักกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะเพราะว่าพระนางจากวิกหมอชิดเนี่ยเขามา
แฟนคลับไปกันเพียบเลยนะนำทีมโดยพี่ใหญ่เมื่อกี้เลยค่ะ
หลายคนเลยคุณผู้ชมงานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยคว้าตัวน้องมุกดามาเมาส์มอย
อัปเดตผลงานกันหน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยผลงานเยอะมาก
มุกดานะคะเปิดใจว่าปีนี้เนี่ยนะพี่จ๋าจะได้ติดตามละครฟอร์มยักษ์สองเรื่องสองรส
และมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ใกล้จะปิดกล้องแล้ว
ดาออกตัวเลยว่าหนูเนี่ยไม่ใช่นางเอกลูกรักนะพี่
หรือว่าใครจะบอกว่าเป็นนางเอกยืนหนึ่งของช่องก็ไม่จริง
หลังจากที่นางเอกรุ่นพี่เนี่ยเขาทยอยไม่ต่อสัญญา
อย่างทัพทีมอัญญารินก็เพิ่งจะมาลาทีมงานถึงช่อง
พร้อมกับประกาศเป็นนักแสดงอิสระไปใช่ไหม
ดาบอกว่าทุกวันนี้หนูขอตั้งใจทำงานให้เต็มที่ดีกว่า
ไม่อยากจะเป็นดารายืนหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะมันเหงาขอดังทั้งช่องดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะหนูก็อยู่อยู่มานาน
เป็นเด็กตัวเล็กค่อยไต่ระดับไปเรื่อยค่ะ
ค่อยแบบผลงานก็จะช่วยให้เราโตขึ้น
ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบอยู่ เด่นกว่าใครหรืออะไร
คือหลายคนบอกว่ามุกดาคือนางเอกยืนหนึ่งช่องเจ็ด
ไม่ค่ะก็ทุกคนนี่นางเอกยืนเรียงกันเจ็ดคนเลยค่ะวันนี้

เพตารมิตรถ่ายจบไปแล้วน่าจะได้ออนแอร์เร็วนี้

คือหล่อสวยตาแตกกันเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักมาก

คึกคักสิเมื่อวานขับรถผ่านหน้าเซ็นทรัล

โอ้โห แต่ก็แจกจริงแจกปฏิทิน
นี่ดูสิคนเยอะมากนะ
นี่การันตีอีกหนึ่งเสียงนะจากที่เคยได้เห็นน้องมุกดา
ใกล้ระยะประชิดแบบรูขุมขน

สวยแบบเหมือนนางฟ้าเดินลงมาแบบลอยเลยอะ

ยังแบบมองน้องจนแบบคอเคล็ดเลยอะ